เด็กชายอายุสามขวบค่ะ
สภาพน้องช้ำทั้งตัวแบบนี้

น้องม้ามแตกปอดฉีกซี่โครงหักตับฉีก

อยู่กับพ่อเลี้ยงและอยู่กับคุณตา
อันนี้คือตาน้องที่บวมปูดจนแทบจะปิด

คุณย่าของน้องไปร้องคุณกันจอมพลังบอกช่วยด้วย

ย่าเชื่อว่าหลานถูกทำร้ายร่างกาย

พาคุณย่าคุณป้าแล้วก็พ่อแท้ของน้องวัยสามขวบเนี่ย
ไปที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หลังสงสัยว่าน้องน่าจะถูกแม่แท้กับพ่อเลี้ยงแล้วก็ตาทำร้าย
เพราะว่าน้องอยู่กับสามคนนี้
ต้องบอกก่อนว่าน้องมีโรคประจำตัวคือโรคโลหิตจาง
ย่าเนี่ยเคยถามหลายครั้งแล้วว่าเอ๊ะทำไมหลานถึงตัวช้ำทำไม
หลานมีรอยจ้ำตามตัวแม่เด็กก็จะพูดอยู่เสมอว่าอ๋อ
มันเป็นผลข้างเคียงของอาการโรคเลือดของน้อง
ย่าข้องใจเพราะดูยังไงก็เหมือนรอยช้ำ
ย่าเลยไปถามหมอหมอบอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยด้วยซ้ำ
คือคุณย่าบอกเลยนะคะว่าน้องอยู่กับแม่ตั้งแต่แรกเกิดแล้ว
ทุกครั้งไปเยี่ยมหลานทีไรหลานมีรอยฟกช้ำตามตัวตลอดเลย
แต่แม่เด็กก็บอกว่าเกิดจากโรคประจำตัวโรคประจำตัว
ย่าพยายามจะขอหลานมาเลี้ยงเองแม่เด็กก็ไม่ยอม
จนกระทั่งสี่กันยายนค่ะแม่เด็กพาหลานไปส่งโรงพยาบาล
ก็เห็นรอยช้ำเต็มตัวเหมือนถูกทำร้าย
หมอเองยังเห็นตรงกับย่าเลยว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่โรคเลือดอยู่แล้ว มันคือการถูกทำร้าย อืม
แล้วหมอยังบอกย่าด้วยว่าที่ผ่านมารักษาอาการแบบนี้ของน้องมาเนี่ย
ห้าครั้งแล้วอะ ห้าครั้งแล้ว
ใช่ค่ะสิบสามกันยายนครูที่โรงเรียนโทรมาบอก
คุณย่าคะหลานมีรอยเขียวช้ำทั้งตัวเลยค่ะ
ย่าพาไปโรงพยาบาลเลยนะคะแล้วย่าพาไปแจ้งความด้วย ครับ
ตำรวจบอกว่าอ๋อขอโทษนะครับคุณย่าแจ้งไม่ได้ครับ

คุณย่าเลยทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
อันนี้อยากฟังคำชี้แจงจากตำรวจเหมือนกันนะว่าทำไมแจ้งไม่ได้เนาะ
ทีนี้หลังจากนั้นมีการแชทพูดคุยกันถึงอาการของน้องตลอด
เพราะว่าคุณย่าเองก็กังวลกลัวว่าเป็นอะไรหนักหน่วงจะได้รักษาได้ทันใช่ไหมคะ
คุณย่าเล่าว่ามีค่าราชการที่เป็นญาติของแม่เด็ก
โทรมาหาคุณย่าบอกให้ถอนแจ้งความซะ
เพราะถ้าย่าไม่ถอนเนี่ยหมอจะรักษาหลานต่อไม่ได้
คือย่าก็คล่องใจค่ะบอกว่าหมอจะไม่รับรักษาเหรอ
ถ้าญาติแจ้งความติดความคดีความอะไรไว้
ญาติถามหมอเลยนะคะ หมอบอกว่าไงลองฟังค่ะ

บอกว่าคุณหมอเองก็ยืนยันว่า
ไม่เกี่ยวหมอไม่มีทางปฏิเสธการรักษาคนไข้
คือ คุณย่าบอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลาน
อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำหลานย่าขนาดนี้
แล้วอยากให้คนพวกนั้นเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนสองคนหรือกี่คนก็ตาม
ที่ทำให้หลานย่าต้องอยู่ในสภาพนี้

น้องมีรอยเขียวช้ำทุกครั้งที่ย่าไปเยี่ยม

หมอก็สงสัยแต่หมอไม่กล้าฟันทงค่ะ
เราก็ไปเปิดดูตามปกติที่เราเคยไปเยี่ยมหลาน
เราก็หารอยฟกช้ำดำเขียวเหมือนเดิม
แต่ครั้งนี้มันเยอะมาก
ย่าก็เลยบอกหมอว่ากลัวเด็กจะไม่รอด
เราส่งคุณอภิวัตสุยานางนะคะลงพื้นที่
ที่ห้องพักในซอยคลองหลวง๕๔
จุดที่แม่เด็กพ่อเลี้ยงแล้วก็ตาของเด็กอาศัยอยู่ค่ะ

แม่กุญแจคล้องไว้เลยไม่มีใครอยู่บ้านเลยค่ะ

ถามข้างห้องข้างห้องบอกอ๋อเข้าไปทำงาน

ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เป็นประจำทุกคืน
คิดว่าเด็กน่าจะถูกทิ้งให้อยู่ในห้องคนเดียว
เคยไปสอบถามก็พบว่าเด็กอยู่กับแม่

อยู่กับแม่แล้วทำไมเด็กถึงร้องไห้
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้

ไม่ได้ร้องไห้อย่างเดียวมันมีเสียงพูดออกมาด้วย
เด็กพูดว่าพ่ออย่าตีหนูหนูกลัวแล้วอย่าทำหนูเลย
แล้ววันรุ่งขึ้นถัดมาก็ไม่เจอเด็กอีกเลย
ส่วนตาของเด็กเนี่ยได้ข่าวว่าย้ายไปพักที่อื่นได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ

เพราะว่าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะรักหลานมาก
ถ้าตาอยู่น่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะตำรวจสภคลองหลวงเชิญตัวแม่เด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงของเด็ก
รวมถึงตาของเด็กมาสอบปากคำ
ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะทั้งสามคนก็เดินออกมาจากห้องสอบสวนนะคะ
แม่เด็กเนี่ยก็ตอบคำถามสื่อแบบรีบอะค่ะ
บอกไม่เคยทำร้ายลูกเลยลูกป่วยเป็นแบบนี้มาตลอด
ส่วนตัวฉันเนี่ยก็เพิ่งคบกับแฟนใหม่ได้ไม่นาน
ก่อนเข้าโรงพยาบาลลูกบอกว่าเจ็บที่ท้อง
ก็อุ้มลูกมาดูอาการแล้วลูกก็อ้วกไม่หยุดแล้วลูกก็ชัก
ฉันกับแฟนก็เลยเรียกแท็กซี่พาลูกไปหาหมอ
ตอนนั้นลูกก็หน้าซีดปากม่วงแล้วฉันไม่ได้ทำร้ายลูก
น้อง ครับ มีอาการ น้องบอกกับตาก่อนว่าน้องเจ็บตรงนี้
ช่วงเย็นหนูก็ไปอุ้มลูกมาดูอาการ
มาดูอาการเสร็จน้องอ้วกไม่หยุดอ้วกอยู่อย่างนั้นนะคะ
จนหนูให้ลูกหนูไปนอนพัก
แล้วลูกหนูเปิดผ้ามาลูกหนูช้ำทั้งตัว
แล้วหนูก็เลยไปเนี่ยเปิดแล้วบอกว่า
กับแฟนหนูว่าพาลูกไปหาหมอกัน
แล้วหนูไปเรียกลุงมาบอกว่าลุงพาลูกหนูไปหาหมอกัน
ไปหาหมอ แล้วลูกหนูอะหน้าซีดปากม่วงแล้ว ยืนยันว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้ทำหนูเลี้ยงมันตั้งแต่คลอด ถ้าหนูอะไม่รักลูกอะตอนนั้นอะหนูทำงานเซเว่นนะคะหนูยอมทิ้งงานเพื่อเอาลูกเพราะว่าเขาให้ยกของหนักๆอะ หนูรักษาตามอาการ ว่าไม่ได้ทำร้ายลูก อืม
ตลอด อะเดี๋ยวก็ต้องลองดู
เพราะเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงเด็กร้องได้ยินเสียงบอก

แน่เชื่อว่าคุณหมอให้คำตอบได้ดีที่สุดค่ะ
ว่าน้องถูกทำร้ายหรือไม่ได้ถูกทำร้าย

อะ เบื้องต้นสภคลองหลวงยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครค่ะ
เดี๋ยวพยานหลักฐานชัดเจนเมื่อไหร่คงจะมีข้อกล่าวหาออกมานะคะ